เรื่องราวของครอบครัวของคุณตาซาเล้ง
คุณตาจรูนวัย๘๒ปีที่เสียชีวิตไปแล้ว

เพราะว่าถูกในจอร์ดทำร้าย

เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเงินบริจาค
ที่ประชาชนเขาบริจาคช่วยเหลือตอนที่คุณตายังเจ็บอยู่
แล้วพอเสียชีวิตแล้วก็ส่งต่อมาที่ครอบครัว
เงินช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรม
นะเงินจากผู้ต้องหาก็คือในจอร์ดรวมแล้วล้านกว่าบาทเนี่ย
หลังจากมีกรณีปัญหาเรื่องเงินจากกระทรวงยุติธรรมและเงินจากนายจอร์จนะครับ
แสนกว่าบาทที่ลูกสาวคนเล็กคือเจี๊ยบเอาไปใช้หมดเลย

ใช่ต้องไปเคลียร์กันที่โรงพัก
แล้วก็ตกลงอาเจี๊ยบย้ายออกจากบ้านคุณยายไปนะ
อายุทยาที่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเจี๊ยบย้ายออกไป
อย่ามายุ่งกับแม่อีกอย่ามาเอาเงินของแม่อีก
บ้านหลังนี้ก็จากเงินบริจาคนี่แหละ
ที่เอาไปซื้อให้คุณยายอยู่นะครับ
ปรากฏว่าล่าสุดมันยังมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นอีก
คุณเตชะทัพทองที่ร่วมกับเพจแหม่มโพดำ
เข้ามาช่วยเหลือดูแลตั้งแต่คุณตายังบาดเจ็บสาหัส

ล่าสุดคุณเตชะก็โพสต์ภาพถ่ายคู่กับคุณยาย
เราบอกอ่าเนี่ยบัญชีนะเปิดไว้ให้คุณยายเรียบร้อยแล้ว
เงินบริจาคที่ยังเหลืออยู่หลังจากไปถมที่สร้างรั้ว

ชื่อคุณยายฉลวยกับนายเตชะทัพทอง
คนก็เข้าไปคอมเมนต์ไงคุณเขียนมาสอน

เมนต์ของเจี๊ยบลูกสาวคนเล็กของครอบครัวนี้

เขาเข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยนี่ไง
เหมือนกับให้ออกไปจากชีวิตของครอบครัวเขาสักทีอะไรอย่างนี้
คือในอารมณ์หนึ่งก็เหมือนกับเออขอบคุณ
แต่อีกอารมณ์หนึ่งก็เหมือนกับประชดประชันเสียดสี
ข้อความที่เจี๊ยบลูกสาวคุณเล็กของคุณยาย
นะครับนางสาววนิดามณีพันธ์
โพสต์ข้อความใต้ภาพของคุณเตชะทัพทองเนี่ย
บอกว่าพี่เต้จะได้ออกไปจากครอบครัวเราสักที
กราบขอบพระคุณนะคะที่มาดูแลบัญชีให้นะคะ

คุณเตชะก็เลยคอมเมนต์ตอบกลับไป
บอกว่าเออเนี่ยเตือนด้วยความหวังดีนะ

เพราะว่าเขาต้องการดูแลแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ก็ยังแสดงความเห็นเพิ่มเติม
บอกว่าอยากให้เป็นชื่อแม่คนเดียวค่ะ

ตอบแทนว่าถ้าเป็นชื่อแม่คนเดียวก็ถูกหลอกเอาเงินไปหมดนะสิ

เดี๋ยวมีถึงขั้นที่มีคนที่แบบทนไม่ไหว

ด้วยอารมณ์หมั่นไส้หรือยังไรไม่ทราบ

ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยนะครับ
แล้วก็รู้สึกแหม่หมั่นไส้ประมาณอย่างนี้เขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ
ก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีร่วมนี้
บัญชีร่วมที่เปิดชื่อร่วมระหว่างคุณยายกับคุณเตชะเนี่ย
เป็นจำนวนหนึ่งแสนบาทพร้อมฝากข้อความถึงเจี๊ยบลูกสาวคุณตาซาเล้งว่า
เห็นมีคนดิ้นว่าทำไมพี่เต้ต้องทำบัญชีร่วม โอนให้แสนนึงตะกี้บอกเลย
เพราะอยากให้พี่เต้ช่วยดูแลส่วนลูกคุณตาซาเล้งห้ามไม่ให้
แตะเงินก้อนนี้ให้ยายมีเงินสมน้ำสมเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ
ทางเพจเฟซบุ๊ก เพจแหม่มโพดำก็มาแสดงความเห็นต่อ
บอกว่าโครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ยายเอาเงินไว้ดูแลตาซาเล้ง
พอตาจากไปเงินก็ควรเป็นของยาย ค่ะทีนี้เนี่ยพอมีประเด็นนี้
ในโลกโซเชียลขึ้นมานะคะเราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิต
นักข่าวของเราไปบ้านคุณยายฉลวยไปบ่อยค่ะไปหลายครั้งก็เลยไปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไปดูว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างด้วยนะคะก็ที่อำเภอบางไส
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ไปเจอคุณยายเก็บของอยู่รอบๆบ้านนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยให้คุณยายดูข่าวจากในโทรศัพท์มือถือนะคะ
มันข่าวอยู่ในโซเชียลเนี่ยก็เปิดแล้วก็เล่าให้คุณยายดู
ก็ถามว่าคุณยายรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ยค่ะคุณยายก็เลยบอกว่า
เรื่องนี้ไม่ขอยุ่งนะ ไม่ขอรับรู้ดีกว่า นักข่าวเราก็ถามคุณยายเพิ่มนะคะ
ว่าเนี่ยคุณยายมีคนใจบุญโอนเงินมาให้แสนนึงนะเข้าบัญชีที่มีชื่อของคุณยายกับคุณเตชะทัพทองเนี่ย
คุณยายก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวให้คุณเตชะเขาจัดการก็เนี่ยคงเก็บเงินไว้
ยายเองไม่ได้มีการวางแผนใช้เงินอะไรมากมายหรอกนะคะฟังเสียงคุณยายฉลวยค่ะ
แล้วพอโอนเรียบร้อยแล้ว คุณยายจะเอาเงินแสนนี้ไปทำอะไร คิดไว้ยัง
ยายก็เก็บไว้เวลายายแก่เท่าไปไม่ไหวอืมมันปนของยายด้วย
เข้าบัญชียายด้วย ยายก็เก็บไว้เวลายายแก่เท่า ก็ใช้ไปไม่ได้ทำอะไร
ก็คือจะเอาเงินส่วนนี้เก็บไว้ ยามแก่ เฒ่า ใช่เก็บ ไว้ยาม ไปยามไม่ได้
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ย มีตรงไหนต้องเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ?
เพิ่มเยอะเพิ่มเยอะเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเพิ่มเยอะลูกยังไม่เสร็จเลย
แล้วแล้วที่ที่ทำไปล่าสุดรั้วบ้านนี่คือใช่เงินตรงนี้ไหมคะคุณยาย ก็เงินนี่น่ะเงินในนี้เนี่ย
ทีแรกเงินอันนี้ยังไม่มาเอาเงินยายชักไปก่อน ยายไปเบิกของยายตัวยายมีอยู่แสนหนึ่ง
ยายก็ไปบอกยายมาห้าหมื่นพอคุณเต้มายายก็เข้ามาแทน มันก็เต็มของยาย มันก็ พอ
เพราะว่ามันต้องจ่ายเขาเชียร์ไม่ว่าอะไรเราไปเชื่อเขาไม่ได้อะ
ขึ้นโรงพักที่สพบางไซจนลูกสาวก็คือเจี๊ยบย้ายออกไปจากบ้านเนี่ย
ย้ายแล้วย้ายเลยอะไม่เคยมาหาเลยค่ะ
ครับไม่เคยมาหามาเยี่ยมมาถามถ่ายอะไรเลยอืม
ยายบอกว่ายายก็อยู่สุขสบายดีนะคะทำอะไรก็ได้สบายใจ

หลังจากนี้ก็คงใช้เวลาไปกับการจัดบ้าน
ปลูกผักสวนครัวตามภาษาคนแก่ค่ะ
ฟังความรู้สึกของคุณยายดูนะคะ ลูกดีนะมันไม่ทำอย่างนี้แม่แหละยายเลิกตอบแล้ว เขาจะไปไงยายก็ไม่สนที่ทันนี้นั่นไปอะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังอยู่บ้าน ไม่รู้ยายอยู่ไหนยายก็ไม่ค่อยสนแล้ว ยังยังยัง
เห็นอยู่ไหมว่าอยู่ ไม่รู้ยายก็ไม่รู้เลยยายไม่ได้แตะต้องเลยสำหรับคนบ้านนี้ ค่ะ เห็นบอกว่าจะไปสมัคร
ยายรู้มันแกล้งยายคนนี้
บอกกงไปเลยลงข่าวไปเลย
มันต้องการให้มันไม่พอใจ
มันต้องการมันรู้ว่าถ้าลูกสาวมันไม่อยู่

ค่ะหมายถึงพี่เจี๊ยบหรือว่า

ยายไม่ค่อยสนใจยายต้องสนใจยายแบบนี้

ไม่มีใครให้ยายยายอยู่ทุกวันนี้

แล้วลูกยายโตมายังไม่เคยให้ยายสักบาท
ของที่มีใช้ทุกวันไม่มีพ่อมีแม่

แล้วหลังจากที่พี่เจี๊ยบแกออกไปจากบ้าน
มีมาวุ่นวายมาหาคุณยายมา

มาตำรวจบอกแล้วถ้าใครมาวุ่นวายแจ้งจับเลย อืม
คุณยายก็ดูเหงานะ

อยู่คนเดียวอะนะนี่ก็เป็นช่างที่เขามาทำรั้วบ้านนะครับ
ลูกสองคนนะฮะมีคนโตเป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่ามีครอบครัวทำมาหากินอยู่ที่ลบบุรี
นะครับยายฉลวยบอกว่าลูกชายที่อยู่ลบบุรีก็โทรมาถามอยู่บ่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่านะครับ
ส่วนญาติญาติที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กันได้พูดคุยกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่ายายฉลวยไม่ค่อยเครียดเหมือนกับช่วงแรกที่มีปัญหากับลูกสาว
ก็เริ่มสบายใจขึ้นก็อยู่ได้ดูแลตัวเองได้
ก็มีญาติญาติที่อยู่ใกล้นี่แหละมาคอยช่วยเหลือ
อย่างเช่นมาดูเปิดไฟปิดไฟอะไรให้บ้างเปิดเตากกเตาแก๊ส
ดูเรื่องน้ำเรื่องไฟแวะเวียนมาคอยทักทายพูดคุยอยู่
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไหนไปแล้ว
ก็เลยไปดูบ้านญาติของคุณยายคุณตานะฮะที่เจี๊ยบเข้าไปอยู่ด้วยหน่อย
ว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าอยู่ไม่ไกลมากนี่ สองสามกิโลเอง ก็ ใช่ค่ะ
ไปถึงก็ไม่มีคนนะครับที่จะออกมาเปิดประตูอะไรให้นะฮะ

สังเกตดูเข้าไปก็เห็นว่าประตูหน้าต่างบ้านก็ยังเปิดอยู่นะ

ที่สุดแล้วไม่มีใครออกมา
มาสอนไปยังเบอร์ของเจี๊ยบลูกสาวของคุณยาย
ก็ทราบว่าวันนี้เดินทางเข้ากรุงเทพ
มางานบุญของรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าเธอบอกว่าอย่างนี้นะ
เราก็เลยถามถึงเรื่องเนี่ยโพสต์ล่าสุดที่มีปัญหาดราม่ากับคุณเตชะ
เดี๋ยวฟังนะครับว่าเจี๊ยบวนิดาเขาพูดว่ายังไงนะครับ
ตอบเออดูจากที่คุณเขาเออจากที่คุณ มันมันไม่จริงเจ๊ก็เลยโพสต์กลับไปอะค่ะ อ๋อ แล้วแล้วที่คุณเต้เขาพิมพ์กลับมาคุณเจี๊ยบรู้สึกยังไงบ้างอะคะ ไม่บอกตรงไม่ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยอ่านนะคะ

อยากรู้ค่ะเพราะเราคิดว่าเราพูดจริงค่ะ
พี่ชอตพูดไม่จริงพี่ๆน้องๆก็อยู่กับเราเวลาเขาออกสื่อพี่ป้านะอาที่ที่อยู่กับเราเขาก็บอกว่าเขาทำไมอย่างนี้
ก็คือมันไม่จริงอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องอะไรที่แบบว่าเจ๊อยากให้เขาอันนี้คือความในใจของเจ๊เลยเจ๊ไม่ได้เข้ามาวุ่นวายเรื่องเงินนะคะ
แต่คือเจี๊ยบออกมาแล้วแต่เจี๊ยบอะกลัวพูดง่ายเลยว่ากลัวค่ะว่าเนี่ยเพราะว่าการที่ขึ้นชื่อสองคนน่ะ มันก็ไม่โอเคแล้วถ้าไปถามคนอื่นนะคะ

ใช่ก็เลยจะออกมาตรงนี้ว่าคือมันคือพี่คะมันเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะบ้านก็เสร็จแล้วอะไรทุกอย่างแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมายุ่งตัวนี้แล้วค่ะ
อะค่ะ อืมคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณเจี๊ยบอยากให้เป็นชื่อคุณยายคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเบิกง่ายเวลาจะไปซื้อของเลยอย่างเงี้ยส่วนพี่เต้บอกตรงนะคะ
จะไปฟ้องหรือไงไม่รู้แต่อันนี้คือความรู้สึกของเจี๊ยบ
ญาติค่ะเบิกยากมาก
บอกถ้าเป็นชื่อแม่คนเดียวเนี่ย จะได้เบิกได้ไปซื้อของได้
เบิกง่ายส่วนพี่เต้นี่เบิกยากมาก
ถ้าพี่เต้เบิกไม่ยากอาจจะอยู่น้อยกว่านี้
พี่เต้เขาช่วยดูแลไงที่เขาบอกนะ
คือมีชื่อสองคนเท่ากับว่าเวลาจะเบิกเนี่ยต้องไปเซ็นชื่อสองคนนะฮะ

ทางคุณเตชะทัพทองเขาก็พิจารณาแล้วว่าเออมันจะได้รอบครอบที่สุด

ที่บริจาคมาช่วยเหลือคุณตาซาเล้งตั้งแต่ตอนที่ยังเจ็บอยู่นะครับ
ส่วนเจี๊ยบบอกว่าจะยังอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่ที่กรุงเทพไปก่อนนะครับ
ในช่วงนี้เพราะว่ามาสมัครงานไว้กำลังรอเขาเรียกสัมภาษณ์อยู่
เขาก็บอกกับเราว่าสปอนเซอร์ใจบุญที่โอนเงินไป
ที่เป็นข่าวอยู่ในโลกโซเชียลที่บอกโอนเงินไปแสนนึงเนี่ย
จ่าพิชิตใช้คำนี้เลยนะคุณผู้ชมบอกว่าสปอนเซอร์เขารู้สึกหมั่นไส้
นี่ค่ะที่ลูกสาวของครอบครัวนี้สร้างปัญหาให้แม่
ก็เลยตัดสินใจบริจาคไปเลยแสนหนึ่งก็เข้าบัญชีคุณยายฉลวยอะค่ะ
ที่เปิดร่วมกับคุณเตชะค่ะเหมือนกับว่าประกาศเจตนารมณ์ให้รู้ว่า
ไม่ต้องการให้เจี๊ยบเข้ามายุ่งกับเงินก้อนนี้แม้แต่บาทเดียว
แล้วก็ช่วงท้ายจ่าพิชิตฝากแง่คิดไปถึงเจี๊ยบด้วยค่ะ
คนที่แจ้งมาเนี่ยเขาก็เป็นสปอนเซอร์เพจ
แล้วก็ปกติก็จะช่วยบริจาคให้พวกอุปกรณ์การแพทย์ได้เพียงต่างๆอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็แกก็ตามข่าวของคุณตาซาเล้งเนี่ย
แล้วแกก็เห็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาค
แกก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาก็อยากจะบริจาคเงินเพิ่มอีกแสนนึง
เพื่อแสดงเจตนาว่าเขาต้องการให้ทางคุณเตชะเนี่ย
เป็นคนดูแลเงินก้อนนี้ให้กับทาง คุณยาย
ก็คือภรรยาของคุณตาซาเล้งอะโดยแบบว่า
เขาตามข่าวนี้แล้วเขาแบบเขารู้สึกยังไงกับกับปัญหาครอบครัวเนี้ยค่ะ

ก็คือเขาฝากประกาศด้วยบอกว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้เพื่อแสดงเจตนาให้เห็นผมว่าถ้าเป็น
ถ้าย้อนกลับไปได้ผมว่าพวกควีนกับคุณเตชะเขาคงไม่เอาประเด็นเรื่องเงินอะไรพวกนี้มาหรอก
อาจจะเป็นข้าวผงมากกว่า ถ้ารู้ว่ามันจะมีปัญหาวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย

เขาหน่อยประเด็นคือ เอ่ออันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะแต่คนที่จะทำอะไรแล้วเจริญเนี่ยต้องมีความกตัญ
ย้ำเสียงนี่คือทางจ่าพิชิตเขาฝากมา
เรื่องกระตันยูแล้วจึงจะเจริญจึงจะเจริญอะไรอย่างนี้นะครับ
อยากให้มีคนหมั่นไส้เราอย่างนี้บ้างจัง

หมั่นไส้สักวันละครั้งสองครั้ง
ท่านผู้ชมครับทางจ่าพิชิตก็ยังฝากบอกถึงเรื่อง
เกี่ยวกับเงินบริจาคต่างที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากแล้วก็เดือดร้อนนะครับ
ว่าจากนี้ไปเนี่ยควรจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดี
มีมาตรการควบคุมการใช้จ่ายมีคนกลางเข้ามาดูแล
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคด้วยกันเองของประชาชน

เพราะว่าเงินที่จะไปถึงคนที่เดือดร้อน
จะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของคนที่เขาบริจาค
กองทุนที่เขาจะช่วยเหลือดูแลจริง
ถ้าเราช่วยกันหาบุกเบียงเดาะนมเบาะน้ำอุปกรณ์นักศึกษาบุกแผล
บุกฐานอะไรอย่างนี้บอกว่าอาจจะมืดแหวน
พี่มันก็พูดประมาณว่าของเคสของคุณตา

มันจะเป็นเงินช่วยเหลือจากของกระทรวงยุติธรรม
แต่ว่าถ้าเป็นของเงินส่วนภาคเอกชน
ที่เขาบริจาคกันมาอันนี้ยังปลอดภัยอยู่
ผมว่าถ้าจะให้ปลอดภัยหน่อยแล้วว่าแบบเชื่อถือได้เนี่ย
ผมว่าควรจะมีแบบหน่วยงานกลาง

เวลามีเคสเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็มีการบริจาค
ก็เป็นคนที่ถือเงินกองกลางไว้แต่ว่ามันไม่ใช่เบิกจ่ายกันง่ายๆ
อาจจะต้องมีการวางเงื่อนไขการทำบัญชีร่วมอะไรพวกนั้นสักหน่อย
กันแต่ว่าถ้าเราวางระบบไว้ให้ดีเนี่ย
ระบบมันจะป้องกันไม่ให้เขาสามารถทำเรื่องเลวร้าย เกิดขึ้น ได้ อือ ฮึ
ใช่ไหม ถ้ามีมาตรการป้องกันที่รัดกุมเพียงพอ ใช่ค่ะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้ณวันนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่าเจี๊ยบมาอีกแล้วเหรอ